ข่าวไทยรัฐใครจะไปทำข่าวเนี่ย ใครจะไปทำข่าว ทำไม

กิจกรรมปาร์ตี้ใช่ไหม

ดวงฤทธิบุญนาคสมาชิกกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์การเมือง

จัดรายการผ่านโซเชียลมีเดียจำได้ไหม

ประกาศให้ประชาชนเชิญ
นี่พี่เบิร์ตแล้วก็ยังมีการบอกด้วยนะว่า
คือจริงเตรียมขี้เอาไว้ให้แล้ว
ถ้าเกิดใครไม่สบายใจเตรียมไปเองก็ได้
เดี๋ยวตอนนี้มันแปดโมงเผื่อคนมี
เขาทานข้าวอยู่เรา ขอเปลี่ยนเป็นให้เบาลงหน่อยเออ

จะปลาอุจจาระใส่เขาสิบเอ็ดนาที
ตามที่เขาเคยประกาศไว้ถ้าเพื่อไทยนะครับ
รวมกับหมายถึงหมายถึงร่วม
ร่วมกันทำงานกับพลังประชารัฐเมื่อไหร่น่ะ
จะยอมให้เอาขี้ปลาหูโอ้โทษ
เอาเอาอุจจาระปลาหัว ขอโทษขอโทษคุณดวงฤทธิ์บุญนาคครับมันไม่ได้ต่างกันนะพี่
กลุ่มจัดกิจกรรมวิพากษ์วิจารณ์การเมืองผ่านโซเชียลมีเดียกับนายทักษิณ
โพสต์ข้อความแล้วก็วิดีโอเจตนารมณ์ในการทำกิจกรรมนี้
จดหมายสู่อิสรภาพและอะไรเนี่ย
ลงการนี้เป็นจดหมายที่ส่งไปถึงผู้คนเพื่อรักษาไว้
ซึ่งการเป็นนะครับและการแสดงออกของนายดวงฤทธิ์
เป็นการรับผิดชอบต่อการสื่อสารที่ได้ส่งออกไป
และรักษาไว้ซึ่งคำพูดในฐานะเจตจำนงของคนคนนี้ต่อไป
ในบริบทของอิสรภาพโอ้โหอ่านเข้าใจยาก
กิจกรรมจะเกิดขึ้นสองกันยายนนี้บ่ายสามสิบสี่นาที
จะให้เวลาปลาอุจจาระสิบเอ็ดนาที
แจ้งวัฒนะหนึ่งแยกหกครับคุณผู้ชมครับ
แล้วทิ้งท้ายว่าทีมงานจะเตรียมไว้ให้
ครับ นะครับ คือนะฮะไม่
คือไม่ต้องเอามาเองก็ได้ จะเตรียมไว้ให้ อ๋อ

โอ้ยเขาไม่ได้บอกบ้ามันต้องเอาของคนแหละมั้ง
นี่นะเอาเราลองฟังลองฟังคลิปนี้หน่อย
ผมไม่ได้ทำสิ่งนี้มาจากจุดยืนทางการเมืองหรือความแค้นเคืองใดๆ
ผมต้องการแสดงออกเพื่อรักษาไว้ซึ่งอิสรภาพในการเป็น
อิสรภาพในการแสดงออกของผม
ผมได้พูดในสิ่งที่ผมเชื่อมั่นว่ามันจะเกิดขึ้น
เพียงเพราะว่าผมอยากให้มันเกิดขึ้น
และเมื่อมันไม่ได้เกิดขึ้นในวิธีที่ผมคาดหวัง
ผมเองก็ผิดหวังเช่นกัน เช่นเดียวกับผู้คนทั้งหลาย
ผมไม่ได้ทำสิ่งนี้มาจาก จุดยืนท จะเอาสสารแบบ ไหน

หรือแบบดาวกระจายแล้วทำไมต้องมีกิจกรรมนี้
คือถ้าดูไปนะครับคุณผู้ชมครับยี่สิบเจ็ดมีนาคม
คุณดวงฤทธิ์ก็โพสต์บอกว่าถ้าเพื่อไทยจับมือพลังประชารัฐ

ขออภัยอุจจาระปลาหัวผมอ่านตามนั้นขออภัย
เมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะครับ
คุณดวงฤทธิก็โพสต์ในลักษณะเดียวกันบอกว่า
เพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลกับก้าวไกลเท่านั้นหากเปลี่ยนคั่วสลับข้าง
ไปจับกับภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ
จะให้เอาอุจจาระปลาหัวนะครับผมผมขอแปลงหน่อยนะนะครับ
เพื่อความ อภิรมในการดูข่าว
ซึ่งขณะนี้นะครับท่านบวชอยู่นะครับโพสต์เรื่องนี้บอกว่า
ได้อ่านที่โยมดวงฤทธิ์จะจัดกิจกรรมให้เอาอุจจาระนะครับปลาเพื่อรักษาคำพูด
ก็อยากจะขอบินทบาทสังคมอย่าไปปลาอุจจาระโยมดวงฤทธิ์จริงเลย
สกปรกติดเชื้อขึ้นมาจะเป็นเรื่องเบียดเบียนกันเปล่า
งดไว้จะได้เป็นกุศลแล้วก็ยกธรรมะขึ้นมาสอนว่า
ขอเป็นอภัยธานไม่ให้นำอุจจาระจริงไปปลานะครับ

แต่คุณผู้ชมบอกว่าสดอุ่นเลยครับ

โลกออนไลน์นะครับติดแฮชแท็กนะครับดวงฤทธิ์นะครับ
แล้วก็ถามนักการเมืองรับผิดชอบต่อคำพูดบ้างหรือยัง
หลายคนโอ้โห อ๋อยัง ออกกี่โมง หมอ
ชลน่าน อ่าอ่าหลายคนนะครับเพราะเคยลั่นวาจาเอาไว้เหมือนกันนี่นะครับเอาลอง
ฟังเสียงหน่อยฮะ ไม่ปฏิเสธเรื่องจะไม่ลาออกนะครับ ยินดีลาออกแน่นอน แต่ภารกิจการทำหน้าที่หัวหน้าพรรคมันเป็นกรรมการบริหารพรรคที่จะต้องจัดตั้งรัฐบาล เมื่อไหร่ครับ
ในส่วนของเพื่อไทยนั้นสำเร็จ วันที่เสนอชื่อส่วนของ คณะรัฐ
ตรีหรือรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเสร็จนะครับ

ผมประกาศอะไรไว้ผมก็รับผิดชอบในสิ่งที่ผมประกาศไว้ครับ
รายงานข่าวระบุว่าก็เดี๋ยวคง
ถ้าสมมุติสมมุตินะมีการโปรดก้าวโปรดกระหม่อมลงมาแล้วเนี่ย
เขาจะลาออกแล้วก็อาจจะทำให้กรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยเนี่ย

แต่ผมเห็นด้วยกับที่
อ่า อ่า อ่า พระไอติมเอ้ยพระ เพนกวิน
ได้พูดนะ ยังไงก็เป็นเชิงสัญลักษณ์ก็พอมั้งนะครับ ครับ
ทั้งคุณดูฤทธิ์เองหรือว่าท่านอื่นที่จะไป
มันมีนี่ไอ้หมอนที่เป็นรูป

ขี้เท่าอะไรอย่างนี้ นะเอา
เอาแต่แบบพอที่มันจะสังคมจะรับได้ก็แล้วกัน
คุณกันบอกว่าพี่เบิร์ตพูดไปเถอะ